ทีนี้พี่เบิร์ต พี่ว่าไหมคือผัวเมียเนี่ยคือทะเลาะกันได้อะ
งอนกันได้คือบางทีก็แบบแหมงอนกันก็แยกห้องนอนกันอืม
กลับไปอยู่บ้านแม่อะไรแบบ นี้ แต่ ผู้ชายเนี่ยคุณถ้าเกิดว่าคุณเลิกแล้ว อ่า อ่าอ่า ใช่
คุณจะต้องเลิกให้ขาดนะถ้าคุณจะไม่มีใครใหม่เนี่ย
คุณต้องเลิกให้ขาดก่อนนี่ค่ะคุณผู้ชมที่จังหวัดพิจิตรเนี่ย
มันกลายเป็นเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคนผู้ชายคนหนึ่งก็อยู่กินกับภรรยามาสิบห้าปี
ไม่รู้ว่างอนหรือว่าทะเลาะอะไรกันภรรยาเนี่ยแยกออกไปเขาก็เลยไปรู้จักผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย
ชื่อว่าบีนามสมมุตินะคะผ่านทางเฟซบุ๊กแล้วก็เลยมาอยู่กับนางสาวบีคนนี้ ครับ
กลายเป็นว่าแฟนเก่าเนี่ยตามมาตบถึงบ้านเลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้ค่ะ
โอ้โห นัวเลยอะค่ะ
ผู้หญิงเสื้อม่วงที่ที่ฉันเรียกว่านางสาวบีอะค่ะ เนี่ย
คนนั้นคือคนใหม่ อ่า คนนั้นคือคนใหม่
แล้วโดนอดีตภรรยาพาญาติมามารุมตบถึงบ้านแบบนี้
คือแม่ของคนเจ็บเนี่ยนะคะแม่ของนางสาวบีบอกว่าไม่ยอม
ต้องแจ้งความเอาเรื่องร้องเรียนให้ตรวจสอบ
เพราะว่าอะไรล่ะไปแจ้งกับตำรวจสองสัปดาห์แล้ว

นี่คือต้นเหตุแบบที่พี่ปุ้ยบอกก็คือผู้ชายเลิกไม่ขาดใช่ไหม

คือเอาล่ะคุณผู้ชมลองฟังให้ครบทุกมุม

ฝั่งอดีตภรรยาหรือว่ายังเป็นภรรยาอยู่

ฝั่งผู้ชายเราก็ไปคุยมานะคะ คุยครบเลยนะคะ ดีครบดี
แล้วมันเป็นเรื่องอุทาหรณ์ด้วยนะสำหรับหนุ่มนะคะ
อยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part สี่จุดหนึ่งค่ะ
นำคลิปนี้มาโพสต์ไว้นะคะแล้วก็ให้รายละเอียดบอกว่า

ผู้เสียหายนำคลิปนี้ไปเป็นหลักฐานแจ้งความกับตำรวจ

เอาล่ะเรื่องราวเป็นมาเป็นไปยังไง

ผู้ที่ถูกทำร้ายร่างกายชื่อว่านางสาวบีก็คือเสื้อม่วง
อายุยี่สิบปีเธอเล่าบอกว่า

ผู้ชายคนนั้นยืนยันกับเธอว่าเลิกกับภรรยาเก่าแล้ว

อันนี้นางสาวบีอ้างแบบนี้นะคะ

คบหาเป็นแฟนกันมาหกเดือน

ผู้ชายเนี่ยแฟนของบีเนี่ย
ขอกลับไปคืนดีกับอดีตภรรยา

หลังจากนั้นอดีตภรรยาก็โทรมาด่าเธอ
ก็เลยมีการนัดเคลียร์ปัญหากันที่บ้านของบี

ฝ่ายอดีตภรรยาไม่รู้เคลียร์อีท่าไหน
ยกพวกมาที่บ้านของบีเลยค่ะ
เริ่มต้นด้วยการคว่างรองเท้าเข้ามาในบ้านก่อน

บีบอกว่าคว่างมาคว่างกลับไม่โกง

จากนั้นฝ่ายอดีตภรรยาก็ยกพวกเลย

ตอนนั้นแม่ของบีตะโกนบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจ
แต่ฝ่ายคู่กรณีกลับตอบมาบอกว่าก็แค่เสียค่าปรับ
หลังจากนั้นเหตุการณ์ก็เริ่มบานปลาย

บอกว่าเหตุการณ์นี้เธอประกาศเลิกกับฝ่ายชาย

แม้ว่าฝ่ายชายเองจะส่งข้อความมาขอคืนดีก็ตาม
อยากให้ตำรวจเร่งตามคู่กรณีมาดำเนินคดีตามกฎหมาย

ฝั่งของ ภรรยาหลวง หรือว่าเป็น อดีตภรรยาแล้ววันนั้นเขาก็ไปรับลูกเขาแล้วเขาก็ โทร หาพ่
ฉันไม่มั่นใจสเตตัสจริงนะคะ
เป็นว่าชื่อว่านางสาวปูนามสมมุติละกัน
ปูเนี่ยที่พาพวกไปบุกตบนางสาวบีเล่าบอกว่า
เบียร์ไปออกทริปรถจักรยานยนต์ก็คือไปออกทริปมอเตอร์ไซค์กับแฟนของดิฉันค่ะดิฉันเนี่ยจับได้ แล้วก็มีการพูดคุยกันไปแล้ว ว่าอย่ามา ยุ่ง กับ เรื่องมัน เริ่ม ต้นตั้ง
สามีดิฉันก็คือให้บีเลิกยุ่งแต่ไม่เป็นผล
อันนี้ปูบอกนะคะปูก็เลยติดต่อไปพูดคุยกับนางสาวบีอีกครั้งหนึ่ง

แต่นางสาวบีไม่เลิกยุ่งนะแถมบอกว่าก็รักผัวเธอ

ทีนี้เธอตัดสินใจในเมื่อไม่เลิกใช่ไหมฉันเลิกเองละกัน
ปูบอกว่าตัดสินใจออกมาจากบ้านสามีที่อยู่กินกันมา
ห้า ปีตัดสินใจพาลูกวัยสิบขวบห้าขวบเนี่ย

จนกระทั่งตกเลือด ตกเลือดค่ะ
เธอตัดสินใจแจ้งเรื่องราวทั้งหมดไปที่ทำงานของนางสาวบี
เพื่อให้ต้นสังกัดรับทราบเรื่องแล้วก็ตักเตือน
อย่ามายุ่งกับผัวชาวบ้านอะไรแบบนี้นะคะ
ก็คิดว่าทั้งคู่เนี่ยเลิกยุ่งกันแล้วจนมาวันที่เกิดเหตุนั่นแหละ

ก็เลยตัดสินใจไปที่บ้านนางสาวบี
แล้วก็เหตุการณ์กลายเป็นแบบตามคลิปเลย
ทีนี้ฝ่ายชาย ฝ่าย ชายนายโย ว่าไง จับได้แล้วคือเขาไม่ยอม เลิกค่ะ ก็คือ ยืดเยื้อ มากเป็น เวลา เออเออเออฝ่ายชาย ว่ายังไง เออ พูดไหม

นางสาวบีรับรู้ตลอดว่าผมมีครอบครัวแล้ว

แต่นางสาวบีเนี่ยได้แอบอัดคลิป
แล้วก็พยายามที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์

หลังเกิดเหตุเขาก็เลิกคบกับนางสาวบีแล้ว
แล้วก็มาปรับความเข้าใจกับภรรยาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เพิ่งจะมารู้ว่านางสาวบีไปแจ้งความไว้
ว่ามีสร้อยทองหายไป
ยืนยันว่าคือฝ่ายชายเนี่ยฝ่ายผู้ชายเนี่ยเขาไม่ได้หยิบมาแน่นอนนะคะ
ก็คืออาจจะเป็นช่วงที่ทะเลาะกันหรือเปล่า

เขาเองอยากขอโทษทุกคนที่ทำให้เรื่องราวมันยุ่งยาก

แล้วก็ขอโทษที่ทำให้ครอบครัวเสียใจ
นายโยฝากเรื่องนี้ไว้กับผู้ชายทุกคนไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
ว่าอย่าทำแบบเขา อย่าทำแบบเขาเนี่ยอืม
คือ เลิกไม่ได้เลิกจริงๆอะ แค่เป็นพ่อแง่แม่งอน นึกออกไหมคะ